คุณผู้ชมค่ะเบรกนี้ค่ะต้องส่งกำลังใจให้คุณพ่อลูกอ่อนนะคะ
คุณบีมกวีมากเลยนะคะไหนจะต้องเลี้ยงดูลูกแฝดนะคะ
จะมีขึ้นในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้
ซึ่งบีมนะบอกว่าไม่มีบัตรฟรีนะจ๊ะ
เพิ่มรอบแล้วก็โซเอาไปตั้งแต่ห้านาทีแรกแล้วด้วยนะคะ
คือมีการเปิดขายบัตรด้วยนะคะแล้วก็ปิดไปแล้วนะจ๊ะ

แยกย้ายกันถาวรแล้วจริงหรือเปล่า

เวลาทำคอนเสิร์ตทุกครั้งมันก็คิดทุกครั้งอะครับ
ว่ามันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของเราก็ได้
เพราะว่าคือมันก็มีหลายปัจจัย
เดี๋ยวเอาครั้งนี้ก่อนว่ามันจะออกมาแบบเป็นยังไงบ้าง
คนจะแบบว่ายังแฮปปี้กับพวกเราอยู่ไหม
ถ้าเขายังแฮปปี้ก็ไม่แน่ครับก็อาจจะมีครั้งอีกครั้งหนึ่ง
แต่ถ้าเผื่อไม่แฮปปี้ก็อาจจะหมดแค่นี้ก็ได้

ยังน่ารักเหมือนเดิมเลยนะคะหน้าใสเหมือนสตาร์ฟไว้เลยนะคะ
แล้วก็พี่บีมกับพี่เขาก็ได้แบ่งนะส่วนหนึ่งของราย

ไปให้กับพี่บิ๊กด้วยนะครอบครัวของพี่บิ๊กก็ดูแลกันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะไม่ทิ้งกันตลอดมาเลยนะคะ